นี้มีสวนดุสิตโพมานะครับสวนดุสิตโพนะครับ
บอกว่าผลสำรวจความเห็นของประชาชนเนี่ยนะฮะสวนดุสิตโพบอกว่าเพื่อไทย
ได้สอสอทั้งหมดสองร้อยสี่สิบหกคน
แล้วแยกมาด้วยนะเป็นเขตกับปาร์ตี้ลิสต์ นะคะ
บอกเพื่อไทยเนี่ยได้ปาร์ตี้ลิสต์สามสิบสามเขตสองร้อยสิบสาม
แต่ตัวเลขรวมนี่นะฮะเพื่อไทยโอ้โหสูงปรี๊ดไปนู่นเลย
เกือบแลนด์สไลด์อะ นี่เห็นไหม อันนี้สูงกว่าโพลเมื่อสักครู่นี้
เมื่อเบรกที่แล้วที่เรานำเสนอไป ค่ะ สูงกว่าเยอะเลย
ก้าวไกลนะครับทางสวนดุสิตโพบอกว่าได้สอสอหนึ่งร้อยหกคน
ไม่ใช่ ตามมาด้วยภูมิใจไทยได้สี่สิบห้าคนประชาธิปัตย์ยี่สิบแปดคน
แล้วก็รวมไทยสร้างชาติยี่สิบห้าคนโอ้โหอาจารย์
พอดีเป๊ะของสวนดุสิตโพคาบเส้นเสนอชื่อนายกให้โหวตนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับพลังประชารัฐยี่สิบสองคน
ชาติไทยพัฒนาเก้าคนนะฮะมีประชาชาติแปดคน
แล้วก็พักอื่นเนี่ยรวมกันเนี่ยสิบเอ็ดคนแต่ว่าถ้าในรายละเอียดเนี่ย
บอกว่าไทยสร้างไทยได้สี่คนเสรีรวมไทยได้สองคน
ชาติพัฒนากล้าได้สองคนที่เหลือพรรคอื่นๆอีกสามคน
อันนี้สวนดุสิตโพนะฮะถ้าเอาสวนดุสิตโพ
เราลองนะฮะเปรียบเทียบระหว่างผลสำรวจความเห็นของประชาชน
โพลของสวนดุสิตโพกับโพลของทางนิด้าโพค่ะนะฮะ
เพื่อจะลองดูหน่อยว่าความแตกต่างของทั้งสองโพลเนี่ย
เป็นอย่างไรนะครับคือนิดาโพเมื่อสักครู่นี้
ที่เราได้เห็นกันเนี่ยเขาก็จะให้เป็นประมาณการนะฮะ
จะเป็นแบบนี้นะครับอาจารย์ครับ คือโพลเนี่ย
โพลเนี่ยเพื่อไทยเขาชอบมากกว่าอีกนะครับ เพราะเมื่อกี้ศรีปทุมได้ สองร้อย
ใช่ อันนี้สองร้อยสี่สิบหกนะครับ อันนี้คือเรียกว่า รอเลือกได้ ใช่ค่ะ เลยทีนี้
เลือกได้หมดเลยครับจะตั้งกับใคร แล้วก้าวก้าวไกลก็ยังชอบอยู่นะ
เพราะก้าวไกลได้ร้อยหกใช่ไหม ก็ขึ้นสามหลักนะครับเกินร้อย
ใช่แต่ก้าวไกลก็ยังอยู่ที่หลักร้อยอยู่ดีนะคะ
ส่วนทั้งฝั่งรัฐบาลเดิมอันนี้คงถ้าเป็นตามนี้นะครับคงจะ
ร่ำไห้อะเพราะว่าตัวเลข เอาดูเอาดูสิครับว่า อาจารย์คำว่าร่ำไห้เลยเหรอคะ
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยได้ยี่สิบห้า พอดีเป๊ะ ส่วนพลังประชารัฐเหลือแค่ยี่สิบสองนะครับ เขาได้โหวตนายกนะอาจารย์ ได้เสนอ
ค่ะ แต่ถ้าหลายโพลมาคะแนนถือว่าใกล้เคียงกันไหมคะ?
พอเปรียบเทียบแต่ละโพลอย่างนี้ค่ะมันมีความต่างอยู่ก็พอสมควร
คือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เหมือนกันระหว่างสองโพลนี้นะครับหรือรวมถึงนิด้าโพลซึ่งไม่ได้ขึ้นก็แล้วแต่เนี่ย
ตรงกันหมด คือเพื่อไทยรวมกับก้าวไกลเนี่ยเกินครึ่งแน่นอน
แม้กระทั่งซุปเปอร์โพลนะครับในมือผมเนี่ยในมือของพวกเราเนี่ยซึ่งเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยก่อนนี้รวมกันไม่ถึงครึ่งนะ
ถ้าตามโพลของซุปเปอร์โพลตอนนี้ก็เกินครึ่ง ผมคิดว่าตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นผลที่ค่อนข้างจะออกมาตามนี่แหละ อ่า
คือสองพรรคนี้รวมมันเกินครึ่งเพียงแต่ว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลจะได้เท่าไหร่
แล้วทั้งสองโพลนี้ภูมิใจไทยมาที่สามทั้งสองโพลเลยนะฮะ
อาจารยุทธพรคะมองยังไงคะถ้าเกิดเปรียบเทียบสองโพลนี้ สองโพลนี้
ถ้าเราไม่พูดถึงเพื่อไทยกับก้าวไกลนะครับจะเห็นได้เลยว่าตั้งแต่ภูมิใจไทยลงมาเนี่ย
เอาต่ำสุดกับสูงสุดของนิดาโพลมาบวกกันหารสองเนี่ยจะประมาณสวนดุสิตโพล
ดังนั้นตรงนี้มันสะท้อนภาพเห็นได้ว่าจุดแปรผันมันจึงอยู่ที่เพื่อไทยกับก้าวไกล
ว่าทำไมสองโพลนี้จึงต่างกัน
ซึ่งมันก็เป็นไปได้ว่าในผลการเลือกตั้งจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นการขับเคี่ยวกันของสองพรรคนี้เป็นหลัก
นะเพราะ ฉะนั้นเนี่ยปัจจัยแปรผันที่เมื่อสักครู่ผมค้างในเบรกที่แล้วเนี่ยนะครับว่า ค่ะ ค่ะ
เรื่องของที่นั่งพรรคก้าวไกลนั้นเนี่ยจะเป็นส่วนที่สำคัญมากต่อการจัดตั้งรัฐบาลเลย
เพราะถ้าที่นั่งของพรรคก้าวไกลมากขึ้นเนี่ยไม่ได้หมายว่าพรรคก้าวไกลนั้นจะไปแย่งที่นั่งเฉพาะของเพื่อไทย
แต่จะไปแย่งที่นั่งของพรรคอื่นๆด้วยและนั่นก็จะเป็นการตีกรอบว่ารัฐบาลชุดต่อไปนั้นเนี่ยจะเป็นเพื่อไทยแกนนำหรืออะไรอย่างไรก็ดี
ร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไป ซึ่งนั่นคือตัวเลขเสถียรภาพ
คือสองร้อยห้าสิบเนี่ยมันพอดีพอดีปริ่มน้ำ
ซึ่งรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น

เสียงเสถียรภาพต้องประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปนะครับ
และในขณะเดียวกันที่จะเป็นปัจจัยแปรผันอีกประการหนึ่ง
ก็คือการรับรองผลของกกตนะ
เพราะถ้ากตรับรองผลที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยตัวหารมันลดลงนะครับ
มันจะไม่ได้เป็น สามร้อยเจ็ดสิบหกกับเจ็ดร้อยห้าสิบ แบบที่เราคุยนะ

และนอกจากนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดเรื่องของการชี้ขาดได้

สุดท้ายเนี่ยครั้งที่แล้วการเลือกตั้งปีหกสอง

เขาโหวตเนี่ยตามเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร แต่ เวลานั้นเนี่ย อา

พรรคหนึ่งที่นั่งหนึ่งที่นั่งที่ปัดเศษมาเนี่ย
นะซึ่งครั้งนี้จะไม่มีพรรคหนึ่งที่นั่งเหล่านั้นนะครับ
อาจารย์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือ
จาก ห้าร้อย แล้วไปบวกกับสวอีก สองร้อยห้าสิบ ใช แสดงว่าขาดอีกยี่สิบห้าคน
ยังไม่ได้ประกาศรับรองผลแต่ว่าโหวตเลือกนายกกันอย่างนี้
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละคือปัจจัยที่จะ แปรผันได้แล้วอย่า ได้แล้วประชุมสภาผู้แทนได้แล้วคือ
คนนี้ถ้าหายไปจากตรงไหนเนี่ยหายไปเยอะเลยนะฮะ

จะเป็นพรรคอะไรก็ตามที่อยู่ในกระดานตอนนี้
การเมืองไทยเนี่ยมันเกิดปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าพรรคเดียวกันแต่คนละพวก กับพวกเดียวกันแต่คนละพรรค เพราะฉะนั้นเนี่ยมีการวิ่งกันไปวิ่งกันมาข้าม ขั้วได้ตลอด คืออยู่พรรคเดียวกันแต่คนละ พวกก็พร้อมจะเป็นงูเห่า อืมหมายความว่า ยังไงคะหมายความ ค่ะ อ๋อ ยังไงอาจารย์
จะเป็นฝากเลี้ยงพวก เดียวกันแต่คนละพรรคก็พร้อมที่จะมาจับมือกัน ค่ะ

คือมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่ว่า

แต่ว่าโหวตเลือกนายก ตั้ง ตั้งรัฐบาลได้ก่อนมันเป็นไปได้
แล้วก็ค่อย ค่อยทยอยทยอยมาจากอีกฝั่ง แล้วอย่าลืม ว่าใน

แล้วพักถ้าคุณไล่ออกจากพักก็ไปหาพักสังกัดใหม่

เพราะเป็นสิทธิ์ที่รับรองไว้ในรัฐมนูล

นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังในการเมืองไทย

กำแพงสวนี่เราสร้างขึ้นมาเองไหม
คือในการเมืองไทยเนี่ยสิ่งที่มันไม่มีอยู่จริง

สวในคราวนี้เนี่ยอิทธิฤทธิ์น่าจะน้อยลง

เพราะว่าท่านอยู่อีกไม่ถึงปีแล้ว

ท่านเหลือแค่ไม่ถึงขาดสามวันครบหนึ่งปี

ในคราวที่แล้วเนี่ย สวเขาอ้างว่าเขาโหวตตามเสียงข้างมาก
เพราะว่าด้วยการทั้งเปลี่ยนสูตรคำนวณนะครับ
ทั้งเรื่องของการที่ได้ภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์บวกกับชาติไทยพัฒนา
กับพรรค เล็กปัดเศษสิบเอ็ดพรรค เลยเกินครึ่ง ค่ะ ค่ะ
สวเขาอ้างเขาโหวตตามเสียงข้างมาก
แต่คราวนี้ถ้าหากว่าโพลเป็นไปตามทุกโพลที่อยู่ในมือพวกเราตอนนี้
ฝั่งรัฐบาลเดิมยังไงก็ไม่ถึงครึ่ง
จะอยู่เป็นเสียงข้างน้อยไปก่อนเนี่ยนะครับ

เพราะว่าพอตัวเลขถึงสี่ร้อยสี่สิบห้าคนนะครับ
กกตประกาศผลปุ๊บเนี่ยเขาต้องประชุมสภาผู้แทน

เลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งจะเป็นประธานรัฐสภา ในการคุมตอนเลือกนายก นะครับ ค่ะ อืม
ก็แปลว่าอะไรครับถ้าหากฝั่งเสียงข้างน้อยเนี่ย
ประสงค์จะเป็นรัฐบาลเนี่ยประธานที่คุมสภาตอนเลือกนายกเนี่ย
ไม่ใช่คนของเสียงข้างน้อย ก็ไม่ง่าย อืม
แล้วก็สวจะบอกว่าเราโหวตตามเสียงข้างมากพูดไม่ได้แล้วนะครับ ค่ะ
เพราะว่าเสียงข้างมากเนี่ยคือเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยเขารวมกันเกินครึ่ง
แต่ประเด็นคือสูตรจะเป็นสูตรไหน
ผมคิดว่าโพลของนิด้านะครับคุณภาคภูมิ

เอ่อเพื่อไทยเนี่ยเขาได้มากสุดตามนี้นะ

ขณะที่มาดูของก้าวไกลนะครับ

ตอนนี้เขาเหมือนกับว่าเขาไม่กล้าประกาศเป๊ะ
ใช่ค่ะจะเป็น ช่วงช่วง คะแนน กลัวกลัวหน้าแตกนะครับ
แต่ถ้าเราเอาสูงสุดนี่เข้าใจว่านี่เฉลี่ยตรงกลาง
ทีนี้ถ้าหากว่าเพื่อไทยได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดเนี่ยทำไมได้แค่นี้ล่ะ

ก็เพราะสามสิบสามเขตเนี่ยเพื่อไทยเขาได้แค่เขตเดียว

นี่ท่านเป็นเรื่องจริงนะครับก็จะเป็นเรื่องที่เรียกว่า

การที่เพื่อไทยได้ไม่ถึง สองร้อย
เพราะว่าแพ้ในกรุงเทพให้กับก้าวไกลเกือบหมด

การตั้งรัฐบาลตามถ้าหากผลเลือกตั้งเป็นไปตามนิด้านะ ครับ
เพื่อไทยตั้งรัฐบาลโดยไม่มีก้าวไกลเนี่ย

หรือมันก็จะคล้ายกับการเลือกตั้งครั้งอื่นที่ผ่านมาว่า
ผลของกรุงเทพ กับผลทั่วประเทศ ครับ

ใช่ ก็ที่ เมื่อกี้ผมบอกไงว่าปัจจัยแปรผัน ค่ะ

จะชี้ขาดได้ว่าสุดท้ายเกมทั้งหมดต้องบีบ
มาสู่การที่ต้องเอาพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลด้วยไหม นี่แต่นี่ดูตัวเลขที่ไหลเข้ามานี่ก็

แล้วก็อาจจะเป็นรัฐบาลเดิมมาอยู่ฝั่งฝ่ายค้าน

ก็คือรวมไทยสร้างชาติ อ่า
พลังประชารัฐ ภูมิใจไทย

อ่าทีนี้ อาชาติพัฒนากล้าด้วย ชาติพัฒนากล้าด้วยไหมฮะ

จะเห็นว่าสูตรเนี้ยนะครับ

ถ้าหากนิด้าโพลเป็นจริงนะ ครับ

เดี๋ยวระหว่างนี้ผมขอตัวเลข สองร้อยห้าสิบ

ส่วนต่างเนี่ย มันน้อยมากนะอาจารย์มันจะเข้าอีหลอบหกสองไหมอะ

เท่าไหร่เองครับสามสิบห้า ก็ต่างกันครึ่งแค่อันเนี้ย ค่ะ
เพราะผมว่ารัฐบาลที่จะมีเสถียรภาพต้อง
สองร้อยเจ็ดสิบนั่นคือตัวเลข เสถียรภาพ อันเนี้ย ไอ
สิ่งที่เราพูดกันว่าจะเกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อย
เผลอๆ จะเกิดได้นะ ตามนิด้าโพลนะครับ

แต่อย่าลืมว่าตัวป้องกันเอาไว้เนี่ยคือผลการเลือกตั้งในกรุงเทพ

คือถ้าฟังจากอาจารย์ยุทธพรจปริญญาเนี่ย
ฝั่งนี้ถ้าเขามีตรงนี้อยู่ใช่ไหมฮะ
แล้วถ้าโหวตเลือกนายกได้เนี่ย

ก็ขาดอีกแค่ แปดเสียงก็จะมีโอกาสไปถึง สองร้อยสี่
แล้วก็อีกสิบเสียงก็จะเป็นสองร้อยห้า
ซึ่งมันก็อาจจะมาจาก
ใช่ก็ที่เมื่อสักครู่ที่ ผมบอกไงว่าถ้ากลุ่มก้อน
อันนี้สามสิบคนอันนี้ยี่สิบคนแล้วก็มาอยู่ตรงนี้
ที่บอกไงว่าตัวเลขถ้าถึงสองร้อยสี่สิบเนี่ยมันเป็นไปได้นะ
ที่เราจะเห็นเรื่องของรัฐบาลเสียงข้างน้อย
งั้นถ้าอย่างนี้เราก็มองจับตาไปที่ตัวเลขของพรรคก้าวไกล
เป็นคีย์เวิร์ดสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลถูกต้องไหมคะ?

เดี๋ยวผม ว่าเพื่อว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลสองพรรคเนี่ยได้เท่าไหร่ คำนวณให้
แต่ว่าทุกสูตรเนี่ยตรงกันทุกโพลตรงกันหมดสองพรรคเนี่ยรวมกันเกินครึ่ง

แล้วมีก้าวไกลกับเพื่อไทยต่างกันแค่ไหน
เรามีโอกาสจะได้เห็นนะครับฝั่งรัฐบาลตั้งรัฐบาลแข่งกันนะครับ

ค่ะ ทีนี้ถามแบบนี้ได้ไหมคะ
คือถ้าเกิดสมมุติว่านี่คือชุดรัฐบาลเดิมแหละ
มันมีสิทธิ์ไหมคะที่ฝั่งรัฐบาลเดิมที่ตอนนี้อยู่ในฝั่งฝ่ายค้านเนี่ย
เขาจะโยกมาอยู่กับเพื่อไทย มีฝั่งไหนที่เป็นไปได้ไหมคะ?
คือก็ต้องถามว่าถ้าถ้าเกิดเพื่อไทยเขาจะตั้งรัฐบาลสู้ใช่ไหมฮะ

ใช่ ตรงนี้อยู่หมดเลยนะ

คือมิ้นอยากรู้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันด้วยความที่เสียงมันต่างกันน้อยมากใช่ไหมคะถ้าเพื่อไทย
ไปแน่นอนอยู่แล้วถ้าถ้าถ้าหากว่า เขาทำให้ ทางสองพรรคนี้เชื่อได้นะ
ช่วย ได้เนาะ ว่าจะเป็นจะได้จะได้สามารถดึงเสียงสวได้

หรือมี ด้วย มีด้วยอะ อันนี้มีก้าวไกลอยู่แล้วค่ะ ค่ะ
คือก้าวไกลเงื่อนไขคือไม่มีสองลุง
ก็คืออันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ที่ที่ค่อนข้างจะเป็นฝ่ายค้านที่สนุกนะฮะ ค่ะ
คือพลังประชารัฐเป็นฝ่ายค้านกับ กับรวมไทยสร้างชาติอยากเห็น
อยากเห็นฝ่ายค้านในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเหมือนกัน
แต่ก็เป็นฝ่ายค้านที่คะแนนก็สูงอยู่พอสมควร
คือ อย่างนี้จัดรัฐบาลแข่งได้ไหมฮะ

หรือว่ามันต้องไปดึงมาอีกเยอะเหลือเกินดึงกลับ
ตรงถึงตอนนี้แล้วเนี่ยตัวแปรคือสว

สวจะเสียงแตกไหม

เชื่อไหมฮะอาจารย์ในช่วงในช่วงก่อนเลือกตั้งระหว่างเลือกตั้งเนี่ย
มีสามกลุ่มเลยนะที่ผมว่าออกมาได้นะ
หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่า ตัวคุณหญิงหมอเนี่ยไม่โหวต ฝั่งไหนก็ไม่โหวต เพราะรู้สึกว่าเคยโหวตแล้วมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมา อาจจะมี
สวที่รู้สึกเหมือนคุณหญิงหมอหรือเปล่ากลุ่มหนึ่งก็คือยังไงก็ไม่โหวตฝั่งไหนก็

อาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์ อาจารย์เสรีบอก
ถ้าฝั่งเนี้ยยังไงก็โหวต แต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งขอคิดดูก่อน ซึ่งในความหมายผม
ผมรู้สึกว่าก็น่าจะไม่โหวต
วัญชัยสอนสิริอาจารย์วัญชัยบอก
ถ้าฝั่งไหนได้เสียงข้างมากเป็นรัฐบาล
แล้วเสนอแคนดิเดตนายกชื่อไหนมา โหวตให้

เท่ากับว่าสวในสองร้อยห้าสิบเนี่ยณขณะนี้
แบ่งเป็นสามกลุ่มไหมอาจารย์อาจารย์คิดว่าแบ่งเป็นสามกลุ่มไหม

แต่พอดีสูตรนี้นะฮะคือสองลุงเขารวมกัน
เป็นฝ่ายสองลุงเขารวมกันกลับมารวมกันใหม่
ก็มีโอกาสที่สวจะเป็นกลุ่มก้อนมากขึ้น

สวที่จะ ก็ประชาชนเขา เขาเลือกมาแล้ว
ฝั่งนี้เป็นเสียงข้างมากแล้วเขาเสนอแคนดิเดตนายกมาเราก็จะ

ว่าเราต้องเอาคำตอบของคุณพิธากับคุณเศรษฐา
คือต้องดูผลการเลือกตั้งที่ทำไปทั้งหมดเป็นการซ้อม
เป็นการซ้อมดูว่าถึงเวลาตัวเลขออกมาจะรวมมีสูตรอะไรได้บ้าง

ถูกต้องครับ อันนี้เป็นการเอาโพลมาดูอะ

ว่าระหว่างศรีปฐุม กับนิด้าเนี่ยมันมีความ ต่างกันมาก ต่างมาก
ครับ นะครับดังนั้นเนี่ยเราลองดูทั้งสองแบบ ค่ะ
แต่จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เหมือนกันคือไม่ว่าจะเป็น
โพลไหนเนี่ย เพื่อไทยกับก้าวไกลรวมกันเกินครึ่ง

เพียงแต่ว่าส่วนต่างเนี่ยมันจะแค่ไหน
ถ้าของนิด้าเนี่ยมันต่างกันน้อยจนเหมือนกับว่าจะเอื้อมถึง

การที่ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วไปช้อปปิ้งเอาเนี่ย
การเมืองแบบดูดสอสองูเห่าเนี่ย
มันจะมีต่อแล้วจะมีหนักกว่าเดิม
ต่างกันนิดหน่อยปิ่มๆเนี่ยยังเกิดงูเห่าขนาดนั้น
แล้วถ้าเกิดต่างกันเนี่ยสามสิบสี่สิบเนี่ย
โอ้โห การเมืองแบบงูเห่ามันยิ่งหนักกว่าเดิม
ซึ่งไม่ดีไม่ดีต่อประชาธิปไตยของเรา
ทีนี้สุดท้ายก็ต้องดูที่ผลแล้วครับคุณภาคภูมิ
เมื่อกี้ถือเป็นการซ้อมกันของพวกเรา
สมมุตินะฮะอาจารย์ถ้าสองร้อยห้าสิบสว

เนี่ย scenario ที่ผมบอกคุณอุ๋ยนะ

กับ สองก็คือว่าท้ายที่สุดไม่ถึงสามเจ็ดหกอ๋อ
ต้องยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่

เลือกตั้งใหม่เลยเหรอคะ อย่างนั้นเลยเหรอคะ?

กรณีที่ บิ๊กตู่ก็จะรักษาการนายกไปเรื่อย

คือมันอย่างนี้ คือมันอย่างนี้ฮะ คือว่าถูกต้อง ฮะอืม

ฝั่งที่ที่เป็นรัฐบาลเดิมเนี่ย ครับ

หรือ สองสองนะครับ นายก คนนอกที่ผมบอกเนี่ย ฮะ
คือก็พลเอกประยุทธ์รักษาการไปเรื่อยๆ

หรือสามครับหรือสามเนี่ยพลเอกประยุทธ์
ก็อาจจะบอกว่าถ้างั้นยุบสภาเลือกตั้งใหม่ถ้าไม่ยอม

คิดว่าทำได้ครับ เพราะว่าไม่เข้าตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด และ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า